เคสนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
จุดเริ่มต้นมันมาจากการตากผ้าขวางทางกัน

นี่ค่ะพร้อมไหมพร้อมนะพร้อมตายนะ

ป้าแกก็ไม่รู้ก็เออพร้อม

ยิงเข้าคนขาป้าแกล้มทั้งยืนเลยอะค่ะ
ผู้ชายที่เป็นคนยิงชื่อนายมนูนะคะ

กระสุนนี่เข้าโคนขาล้มทั้งยืนบาดเจ็บสาหัส
คือทั้งคู่ทะเลาะกันแล้วก็ตะโกนท้าทายกันจนถึงขั้นยิงกัน
ญาติญาติก็กรีดร้องด้วยความตกใจรีบพาส่งโรงพยาบาลกันเป็นการด่วนเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ที่ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไม่ต้องสืบเลยพี่อุ๋ย คุยกับตำรวจไม่รู้เรื่อง เมาแอเลยค่ะ ครับ อ่า
นี่ ลงไปนั่งอยู่กับพื้นนี่ค่ะ
ยายแมวเนี่ยชอบเอาราวตากผ้ามาขวางทางเข้าออกบ้าน
ไปไหนมาไหนไม่สะดวกเลย

ก็เลยถามไงพร้อมไหมพร้อมตายหรือยัง
ยายแมวบอกเออพร้อม

นี่ตอนที่คุมตัวขึ้นรถไปยังไม่สลดนะ

ตะโกนท้าทายชาวบ้านแถวนั้นบอกรอเลยนะเตรียมตัวไว้เลยนะ
เดี๋ยวอีกสองวันเดี๋ยวจะเช็คบินรายบุคคล

มันยังแบบจบที่เด้อสู่เขาบังไว้เนอะ ไม่ให้เอาสู่เขามันจนไม่แค่ก็ เตรียมตัวไว้สู่เขาเตรียม

ตามเก็บ
ตำรวจถึงขั้นบอกเอาผ้าเทปปิดปากซะดีไหมเนี่ย

ส่งทีมข่าวลงพื้นที่นะคะที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำในหมู่บ้าน

น่ากลัวมากเลยเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยนะ
ยิ่งที่ตอนเห็นไหมตอนตำรวจจับไอ้ตามนูไปอะ
แล้วบอกเดี๋ยวคอยดูนะอีกสองวันเนี่ยจะมาเช็คบิน

หลานป้าแมวนะคะก็เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่นหน้าร้าน
พอเปิดประตูออกมาดูเนี่ยเห็นนายมนูถือมีดยาวออกมา
จะมาฟันป้าแมวป้าแมวก็โทรศัพท์ให้ตำรวจมารับระงับเหตุ
จากนั้นนายมนุก็กลับเข้าบ้านแล้วเอาปืนออกมา
คือตอนนั้นป้าแมวคงไม่คิดว่าอีกฝ่ายมีปืนมั้งคะ
เลยไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไร เลยถูกยิง อ่า
เห็นบอกว่ากระสุนนั้นลั่นออกมาหนึ่งนัดใช่ไหมคะดังปั้ง

เพราะดีมากตอนนี้ป้าแมวอาการปลอดภัยแล้ว
คุณหมอเอากระสุนออกมาได้บางส่วนแล้วค่ะ
เราก็ถามว่าเอาจริงปมเหตุอะ
มันแค่ตากผ้าขวางทางกันแค่นี้ต้องยิงกันเลยเหรอ

เขาบอกมันไม่น่าใช่แค่เรื่องราวตากผ้าหรอก
น่าจะเป็นเรื่องที่ดินหน้าบ้านนายมนูที่อยู่ตรงข้ามร้านค้าป้าแมวมากกว่า
นายมนูอ้างว่าที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินของตัวเอง
และจะขยายรั้วออกมาให้ติดกับขอบถนนคอนกรีต
แต่จริงไอ้ที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะ

ทะเลาะกัน เขาคิดคิดว่าเป็นตีของบ้านตัวเก่าเนาะถ้ากินเหล้ามาก็มีห้องครับ บีบแกรถห้องในห้องครับ อืมมาเจอมา ตะโก บีบแต่ประชดปลา
ก็มีแล้วแต่เวลาเปิ้ลเมานักอะ
ความคืบหน้านะคะสพแม่ปิง
ก็ได้คุมตัวนายมนูมาสอบปากคำอีกครั้ง

ตอนคุมตัวออกมาทีมข่าวก็พยายามถามว่า
ทะเลาะอะไรกันกับป้าแมวถึงขั้นต้องยิงกันอะ

เดี๋ยวถ้าอยากถ่ายรูปเดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้เซลฟี่ได้เลย
อยากรู้ว่าตกลงทะเลาะกันเรื่องอะไร

ทะเลาะกันเรื่องที่ดิน ที่ดินที่บอกว่าตรงหน้าบ้านของนายมนูที่บอกว่าเป็นที่ของเขา เรื่องที่ดินล่ะ
นี่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีถนนคอนกรีต ใช่ นี่ อ่าตรงเอาภาพตรงที่มีราวตากผ้าอ่า นี่ นี่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
คือตรงเนี้ย นายมนูบอกเป็นที่ดินของเขาเขาจะขยายแนวรั้วไปถึงถนนคอนกรีตใช่
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่อันนี้ที่สาธารณะ

แต่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
แล้วก็จะฝากค้างสารจังหวัดเชียงใหม่วันพรุ่งนี้ด้วย
ส่วนปืนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นปืนมีทะเบียนหรือเปล่า
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับ